อีกหนึ่งเรื่องน่าจะเป็นเรื่องที่ทำให้

หรือว่าคนที่ปกติสบายดีมีสุขนี่นะ

เพราะบางทีเราอยากจะกินพืชผักสวนครัวใช่ไหม
ถ้าคนอยู่คอนโดในกรุงเทพเนี่ยปลูกที่ระเบียงใช่ไหม
เอาคนที่อาจจะมีพื้นที่น้อยปลูกผักในน้ำ
ก็เรียกว่าปลูกแบบไฮโดโปนิก

ก็ได้หมดเลยผักสวนครัวรั้วกินได้
แต่ไอเดียที่นี่คุณผู้ชมมันเก๋มากที่พยาวอะ
เขาปลูกผักที่ไหนรู้ไหม ที่ไหนฮะ

จริงมันลอยได้ด้วยเคลื่อนที่ได้ด้วย

เห็นกันจะเลยนะจ๊ะว่าปลูกบนหลังคารถตู้นี่แหละค่ะคุณ
เดี๋ยวนะที่เขาเรียกว่ารสเพาะสละแหน่นี่คือแบบนี้เหรอคะคุณ

โอ้โห มันมีแบบผักสวนครัวมากมายหลากหลายชนิด
มีอะไรบ้างตะไคร้ผักชีฝรั่งสระแหน่มะขามพืชผักสวนครัวสมุนไพร
เอาจัดหนักจัดไปเต็มเลย
ถ้าเลี้ยงกุ้งนี่ทำต้มยำได้เลยบนรถนะคะ
ต้องเอาแบบว่าตั้งเครื่องตั้งหม้อกันตรงนี้ได้เลยทีเดียว
คือมันเก๋ไก่มากเลยจนประชาชนที่เขาผ่านไปผ่านมา
โอ้โหต้องมายืนชี้จุดเกิดเหตุ

สงสัยว่าอ้าวเจ้าของรถตู้คิดอะไรจ๊ะ
ถึงมาปลูกผักบนหลังคารถตู้แบบนี้

ก็พบว่าเจ้าของรถตู้คันนี้ก็คือนายสุนทรคำงามนะคะ
พี่เขาเป็นศิลปินอิสระเจ้าของไอเดียสุดเจ๋งที่แปลกแหวกแนวนี่นะคะ
พี่เขาบอกว่าได้นำแนวคิดนี้นะคะ
มาจากการปลูกผักบนหลังคารถของเพื่อน
เนื่องจากว่ารถตู้ของตัวเองเก่ามากแหละ

รถเก่าแบบนี้ทำไมไม่เอาไปปลูกสละแน่

มันเป็นคำพูดประจำเวลาเราเห็นรถเก่า เขาจะบอกว่ารถพ่อ
ประโยชน์อะไรไม่ได้แล้วไปปลูกผักดีกว่าไหม

ปลูกพืชผักสวนครัวบนหลังคารถแบบนี้

พี่เขาบอกอย่างนั้น โยนเมล็ดขึ้นไปบนหลังคารถเนี่ยนะ
บนหลังคารถพี่มีปุ๋ยเหรอครับ
เขาก็ต้องมีการแบบว่าเตรียมดินเอาไว้แล้วระดับหนึ่ง
บางทีก็เอากระถางขึ้นมาเตรียมไว้แล้วบ้าง
ผักบางชนิดมันก็ปลูกง่ายขึ้นได้ง่าย

ไอ้รถคันนี้มันวิ่งได้จริงเปล่า
เฮ้ยคุณพูดไปปัจจุบันนี้คันนี้วิ่งได้อยู่นะ

จริงทุกวันนี้นะพี่เขาก็จะขับคันนี้วิ่งมาที่กรุงเทพด้วย
ค่อยขับมาเรื่อยจากพยาว
เอาตาข่ายเนี่ยคลุมผักสวนครัวมาด้วย
เดี๋ยวน้องเขาจะปลิวไหวเขาจะตกรถซะก่อนนะ

เพราะพี่เขาเห็นว่าต้องการจะให้เด็กรุ่นใหม่

นอกจากผักสวนครัวแล้ว
ก็ยังมีอุปกรณ์หัตถกรรม จักสานเครื่องมือยังชีพ
คือจอดตรงไหนไม่อดตายอะค่ะรถคันนี้

ถือว่าเป็นไอเดียที่แปลกแหวกแนวไม่ธรรมดาจริง
เห็นแบบนี้แล้วอยากจะยืมรถเบ้นคุณชนะไปปลูกผักสักหน่อยหนึ่งได้ไหมคะ ได้ไหมคะโยนขึ้นหลัง
คาเลยได้ไหมคะ โอ้สบายสบาย ได้เลยใช่ไหมเดี๋ยวเดี๋ยวคิดก่อน

เอาไปเลยไปเลยครับ เออ คือปกติเราจะเห็นแต่รถบ้านนะ เคลื่อนที่ไปแล้วก็จะมีที่นอน แต่อันเนี้ยเป็นรถครัว
ข้างในน่าจะต้องมีเตาแก๊สแล้วค่ะคุณพร้อมเลยทีเดียว
เด็ดเด็ดเด็ด เอ้ยเอ็นกระชังปลาเอา เขามีพืชผักสวนครัวรั้วกินได้อันนี้พืชผักสวนครัวหลังคา
มีคล่องอยู่จับปลาดุก
ดีไม่อดตายนะโอ้สุดยอดไอเดียเจ๋งที่สุดเลย
จริงขับรถไปหิว
ทุกวันนี้ผมว่าต้นมงต้นไม้น่าจะเกาะตรงล้อแล้วล่ะ
นะ มันเยอะขนาดนั้น ตรงล้ออาจจะมีตำลงตำลึงขึ้นมา เออ ทำไมล่ะ ไม่เขาก็ยังยังไงอะ มีสาหร่าย
เป็นรถรักโลกเคี้ยวเลยจ้ะ
บอกว่าเป็นไอเดียที่เก๋ดีบางคนก็บอกอ้าวรถมันเก่าแล้ว
มันยังใช้ประโยชน์อะไรไม่ได้ก็เอามาเป็นที่เพาะปลูก
ได้เหมือนกันจริงมันมีหลายวิธีนะคุณ
อย่างเช่นเขาเรียกอะไรทีวีเก่าอะไรอย่างนี้
ที่เป็นแบบว่าอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ที่มันใช้ไม่ได้แล้ว
เขาก็นำมาเป็นแบบพวกเหมือนกระถางต้นไม้ได้เหมือนกัน